ล่าสุดนะครับยอดผู้เสียชีวิตจากการประบาดของไวรัสซิกาที่สิงคโปร์
เพิ่มขึ้นเป็นสองร้อยสิบห้าคนแล้วครับ
ทางการของสิงคโปร์ออกมาประกาศนะครับว่า
การระบาดตอนนี้เป็นการพัฒนาสายพันธุ์ของท้องถิ่น
ไม่ใช่มาจากแอฟริกาใต้ตามที่มีข่าวออกมาครับ
เมื่อวานนี้กระทรวงสาธารณสุขของสิงคโปร์

เชื้อไวรัสซิกาในร่างกายของผู้ป่วยชาวสิงคโปร์สองคนครับ
ซึ่งพบว่าไวรัสซิกาในร่างของผู้ป่วยทั้งสองคนนี้
เกิดจากการพัฒนาของเชื้อไวรัสสายพันธุ์ท้องถิ่น
ที่พบได้ทั่วไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โดยมียุงลายนั้นเป็นภาหะนำโรคครับ
ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อไวรัสซิกาจากอเมริกาใต้แต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งนี่ก็หมายถึงว่าอัตราการเกิดภาวะศีรษะเล็ก
ของทารกในคันของบรรดาที่ติดเชื้อไวรัสซิกาในสิงคโปร์
อาจจะแตกต่างออกไปจากอัตราการเกิดโรคนี้ทางด้านของอเมริกาใต้
แต่ว่านอกจากนี้เองถ้าเกิดว่าหากการระบาดของไวรัสซิกาในสิงคโปร์
เกิดจากไวรัสที่พัฒนามาจากสายพันธุ์ท้องถิ่นแล้ว
นี่อาจจะหมายความว่าร่างกายของประชาชนบางส่วน
ได้เริ่มสร้างภูมิคุ้มกันกับไวรัสซิกาขึ้นมาเองแล้วก็เป็นได้ครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับนายเตียวชีอินรองนายกรัฐมนตรี
ก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์การกระตุ้นให้ประชาชนในชุมชน
กว่าห้าสิบแห่งทั่วประเทศร่วมมือร่วมใจกัน
และตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันการขยายพันธุ์ของยุงลายครับ
โดยในเตียวก็ยังได้ให้ขอให้ประชาชนนั้นอย่าตื่นตนกจนมากเกินไป
ซึ่งจนถึงขณะนี้ยอดผู้ติดเชื้อไวรัสซิกาในสิงคโปร์ก็เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสิบห้า คนแล้วนะครับ
ส่วนทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขของมาเลเซียก็ออกมาเปิดเผยว่าชายวัย หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อไวรัสซิกาคนแรกของสิงคโปร์นะครับ
ได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อวานนี้ด้วยโรคหัวใจโดยไม่เกี่ยวกับเรื่องของไวรัสซิกาแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้หญิงคนนี้ก็เดินทางไปยังสิงคโปร์มาก่อน
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทางการมาเลเซียก็ได้คาดการณ์ว่าจำนวนผู้
ติดเชื้อไวรัสซิกาอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีกนะครับ
จึงได้เร่งมีการระดมเจ้าหน้าที่ออกจำกัดยุงลายตามแหล่งน้ำขังต่าง
แล้วก็ในชุมชนที่มีผู้ป่วยทั้งสองเคยพักอาศัยอยู่เคยเดินทางไป
ย้ำว่าตอนนี้สิงคโปร์มียอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด
เป็นยอดผู้ติดเชื้อ สองร้อยสิบห้า คนไม่ใช่เรื่องของยอดของผู้เสียชีวิตนะครับ